มาต่อกันที่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเวียดนาม
ในด้านของการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมกันบ้างนะครับ
ซึ่งในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต
ได้มีการจัดนิทัศกาลวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวนะครับ
รวมทั้งการแสดงของคณะนักเรียนนาตสินโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
สิบสอง ติดตามได้จากรายงานของเรา
นางอุรีรัตน์รัตนพฤกษ์กงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม
ร่วมทำพิธีเปิดงานนิทัศกาลความสัมพันธ์ไทยเวียดนาม
ณศูนย์วัฒนธรรมเยาวชนแห่งโฮจิมิน
ที่ทางสหพันธ์องค์กรมิตรภาพนครโฮจิมินห์จัดขึ้น
เพื่อเฉลิมฉลองโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปี
การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยเวียดนาม
ภายในงานจัดนิทัศกาลทางวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของไทย
รวมทั้งการแสดงของคณะนาฏศิลป์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง
บ้านเอกอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่

กับการแสดงชุดสายสัมพันธ์ สี่สิบ ปีไทยเวียดนาม
นอกจากนี้ยังมีการแสดงของเยาวชนชาวเวียดนาม

ได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก

รัตนพฤกษ์กงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์กล่าวว่า
สหพันธ์องค์กรมิตรภาพนครโฮจิมิน
และสมาคมมิตรภาพเวียดนามไทยนครโฮจิมิน
มีบทบาทสำคัญในการช่วยส่งเสริม
และกระชับความสัมพันธ์ในระดับประชาชน
ของทั้งสองประเทศให้มีความแน่นแฟนยิ่งขึ้น

จะเพิ่มพูนมูลค่าการค้าให้ถึง สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ในส่วนของทางสายกงศูนย์ใหญ่เอง
จากจะ มุ่งเน้นการสร้างความร่วมมือ
และก็สร้างความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจแล้วเราก็เน้นความร่วมมือและก็ความสัมพันธ์ระดับประชา

ฉันเชื่อว่าความสัมพันธ์ระดับประชาชน
เป็นรากฐานสำคัญยิ่งสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ
ในอนาคตข้างหน้า ในส่วนของทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย
ผู้นำของทั้งสองประเทศก็ได้ตกลงร่วมกัน
ในการประชุมคณะมนตรีร่วมเมื่อปีที่แล้วนะคะ
ว่าจะเพิ่มภูมิมูลค่าการค้า
การลงทุนเนี่ยให้ถึง สองหมื่น ล้านนะคะดอลลาร์สหรัฐค่ะ

ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานโฮจิมินห์กล่าวว่า

เวียดนามเดินทางไปเที่ยวยังประเทศไทยมากกว่า เจ็ดแสนคน

คนไทยก็นิยมมาท่องเที่ยวที่ประเทศเวียดนามเช่นกัน
เวียดนามรักเมืองไทย
แล้วก็ปีที่แล้วไปเมืองไทยมากมายเลยค่ะ
ก็มากกว่า เจ็ดแสน คนนะคะ
ขณะเดียวกันนางอุรีรัฐรัตนพฤกษ

นำหัวหน้าหน่วยงานทีมประเทศไทย

ในฐานะทูตวัฒนธรรม และคณะนักเรียนนาฏศิลป์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง บ้านเอก
อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมพิธีมอบเงินและสิ่งของบริจาคแก่สมาคมช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้
ประจำนครโฮจิมินห์ประจำปี สองพันสิบหก เพื่อช่วยเหลือการผ่าตัดตาต้อกระจกตาแก่ผู้ป่วยยากไร้
ที่โรงพยาบาลเวียนจ่าย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพัน
โดยมีคนไข้ที่ผ่านการผ่าตัดต้อกระจกตามาร่วมพิธีด้วยจำนวน สองร้อย คน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน